ลอบสังหารอดีตผู้นำของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่คนร้ายมาลอบยิงเนี่ย

อาการก็หนักเป็นไตเท่ากันเลยนะคะ
ซึ่งสื่อต่างประเทศรายงานข่าวช็อกนี้ค่ะ

ขณะที่นายชินโซอาเบะกำลังกล่าวสุนทรพจน์
อยู่ที่เมืองนาราทางตะวันตกของญี่ปุ่นนะคะ

แล้วก็เห็นว่าเลือดออกมาจากหน้าอก

หลังจากนั้นก็เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เขาบอกว่าตอนนั้นอยู่ในภาวะหัวใจหยุดเต้นแล้วนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็รีบกู้ชีพขึ้นมา

ใช่ค่ะแล้วก็คนที่มาร่วมฟังการกล่าวสุนทรพจน์
เขาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังปั้งสองนัด
หลังจากนั้นนายอาเบะก็ล้มลง
ตำรวจระบุว่านายอาเบะเนี่ยน่าจะโดนยิงเข้าจากทางด้านหลังนะคะ

ผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชายค่ะอายุสี่สิบสองปี
ถูกควบคุมตัวแล้วแล้วก็ถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าด้วย
สื่อของญี่ปุ่นก็มีรายงานด้วยนะคะ
อดีตนายกรัฐมนตรีไม่รู้สึกตัว
แล้วจากการพยายามที่จะยื้อชีวิตตอนนี้ไม่พบสัญญาณชีพ
แต่ก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดของอาการบาดเจ็บอะไร
ออกมามากกว่านี้นะคะ ซึ่งนายชินโซอาเบะเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ห้าสิบเจ็ด ของญี่ปุ่น แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตย ครับ

ครองตำแหน่งนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนะคะ
หลังจากนั้นเขาก็ประกาศลาออกจากตำแหน่ง
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเมื่อปี หกสาม

แล้วก็คราวนี้มากลายมาเป็นข่าวที่เกิดขึ้น

ซึ่งแน่นอนในข่าวครั้งนี้ก็มีภาพเหตุการณ์
ที่ทั้งสำนักข่าวและประชาชนถ่ายไว้ได้

และหลังจากนั้นนี่เป็นภาพการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัย
ส่วนนี้ฮะจังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะยิงคุณ

แล้วก็มีภาพนิ่งของการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัย
กาดของนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเนี่ย
เป็นผู้ควบคุมตัวเอาไว้นะครับ
มีภาพของนายยกรัฐมนตรีชินโซอาเบะ

แล้วก็มีเลือดอยู่ที่เชิดขาวด้านใน
เชิดขาวด้านในใส่สูตรอยู่นะครับ
แต่มีเลือดบริเวณทางด้านของหน้าอกซ้าย
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ครั้งนี้
สื่อต่างของต่างประเทศเขารายงานออกมาเลยนะฮะ
ว่านายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น

รวมถึงทางเพจของหมอแหลปแพนด้า
ก็มีการรายงานในเรื่องนี้ออกมาเหมือนกัน

บอกว่าล่าสุดชินโซอาเบะอดีตนายกญี่ปุ่นเสียชีวิตแล้ว
กระสุนเจาะเข้าด้านหลัง
ตรงกับที่สื่อของต่างประเทศเริ่มรายงานกันออกมา
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราอัปเดตข่าวนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบ

เป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะ
อดีต นายก รัฐมนตรีชินโซอาเบะนะฮะ ใช่ ค่ะ ค่ะ